เล่าเรื่องรถติดก๊าซแล้วไฟลุกมาหลายรอบแล้ว
พอเล่าแบบนี้มันก็ดูแบบอ้าวมันก็เคยเห็นมาแล้วอะ
แต่ข่าวนี้ที่บอกว่าไม่เคยเห็น

ถ้าเป็นเจ้าของแล้วรถเจอแบบนี้เซ็งดิ

แต่เจ้าของรถคันนี้เขาเซ็งไหมอะ

เอามัน แปดพัน แปดพัน เอา โอ้ อะ

คราวนี้คือพี่ชอบแบบตั้งราคา

ดอมช่วยช่วยพี่หน่อยเพราะเป็นชาวต่างชาติ

คือคนนั้นเขาให้แปดพันใช่ไหม
พูดพูดพูดแปล อะ อ่า eight thousand แต่ว่า เอ่อ เอ eight thousand
ให้หมื่นห้า ขายพี่เถอะบอกบอก เออ

เพราะว่าลุงเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยนะ

นี่เลยเป็นคนเยอรมนี

เพราะฉะนั้นพูดไทยได้สื่อสารได้

พี่ขายสองหมื่นมันยังเอาเลยเออ
เดี๋ยวว่ากันไปติดต่อได้เลยค่ะ

อย่างที่บอกไงได้เมียคนไทยนี่อยู่ที่อุดรมายี่สิบปีแล้วนะ ใช่ โอ้เขยอุดร
แล้วถามว่าลุงดีเตอร์ทุกวันนี้ทำอะไร
เอาก็ขายไส้กรอกอยู่กับเมียไง
ทีนี้เนี่ยท่าทางไม่เซ็งอะ

แบบนี้แล้วไฟมันพลึบตรงห้องเครื่องอะค่ะตรงถนน ขาเข้าอุดรขอนแก่น
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน่วยดับเพลิงของเทศบาลก็ต้องมาช่วย
กันดับไฟก่อนโอ้โหแต่นี่ไปหมดแล้วอะ
ลุงดีเตอร์แกอารมณ์ดีไม่ได้ตื่นกลัวไม่ได้ตกใจ
นี่ขนาดเพิ่งหนีตายออกมาจากรถเลยนะช่วยเจ้าหน้าที่เข็นรถ
หลบข้างทางแล้วเนี่ย ช่างภาพอะนักข่าวก็คงจะถามแหละว่าขายเท่าไหร่
อันนี้สนใจจริงหรือถามถามเพื่อเป็นรายละเอียดข่าว
ขายไหมขายไหม เป็นการโยนหินถามทางแหละ
ขอซื้อหมื่นห้าลุงแกดีใจเลยนะ คุยกับเมียลุงหน่อยดีกว่า เออมาด้ามาด้า
เมียลุงเมียลุงเมียลุงบอกว่าเนี่ยพอรู้ข่าวนะ เออ
ว่าเนี่ยรถสามีไฟไหม้ใช่ไหมรีบออกมาดูนี่ยังโชคดีนะ
ที่สามีไม่เป็นอะไรเคยบอกแล้วใช้รถคันอื่นเถอะเธอ
ที่บ้านอยู่ด้วยกันกับสองคนนะนะรถมีกี่คันรู้ป่ะมีหกคัน

รถซื้อแกงอะเออ

ทีนี้คือเขาบอกว่ารถเก่งรถกระบะที่บ้านมี
แต่ว่าสามีชอบขับโดยเฉพาะเลยคันนี้เก่าละแต่ก็ชอบขับเหลือเกินก็คงต้องยื่นคำขาดแล้วล่ะต้องขายแล้วนะ
กลัวไงเดี๋ยวเกิดขับไปแล้วต่อไปเป็นอะไรมาอีกแล้วสามีจะเป็นอะไรไปทำไงอะเนาะ

เรื่องที่หนึ่งรถติดก๊าซทุกชนิด

มันมีระยะของมัน นะครับยังไงไปตรวจสภาพหรือว่าถ้ายังไม่ถึงหรือนานแล้วสังเกตดมกลิ่น ใช่
ถ้ามีกลิ่นก๊าซรั่วออกมานะไปไปนะไปตรวจ
เรื่องที่สองเรื่องที่สองเจ๊เอาเปล่า พี่ตัดมาแล้วหมื่นห้าแล้วเองเอาพี่ขายเองสองหมื่น

พี่จะโทรไปคุยให้นักข่าวไปคุยเลย
เรื่องที่สามเรื่องที่สามคุณผู้ชมบอกมาทำไมคุณเบิร์ตใส่เสื้อสีไม่เหมือนกับดอมกับน้ำแข็งอ๋อออกโทนแดงส้มแดง
คอสตูม มาเปลี่ยนด้วยคุณผู้ชมบอกว่า
ข้อสามนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวเลย
ก็คุณผู้ชมคุยมาเนี่ยพี่สาลีบอกมา